มาดูเรื่องของกีฬากันหน่อยนะคะก่อนหน้านี้ค่ะประเทศไทยอยากเป็นอยากเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก

สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียได้ประกาศการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบสองในอีกสามนัดที่เหลือ
ซึ่งก่อนหน้านี้ประเทศไทยกับสหรัฐอารับอิมิเลตได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพ
สุดนายพาทิศสุภพงศ์เลขาธิการสมคมกีฬาฟุตบอล
ก็เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้สมคมฟุตบอลได้มีการยื่นความจำนงเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน
ได้มีการเสนอถึงความพร้อมของประเทศในด้านต่างอย่างเต็มที่
ทั้งสนามแข่งขันสนามซ้อมโรงแรมที่พักแล้วก็มาตรการต่าง
ด้วยเกมการแข่งขันของยูอีที่ต้องเล่นในบ้านของตัวเองมากกว่าสามชาติ
รวมไปถึงความพร้อมในด้านต่างทั้งการถ่ายทอดสดที่จะต้องออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด
รวมไปถึงก็เคยจัดการแข่งขันรายการใหญ่อย่างเอเชียนคลับมาในครั้งล่าสุด
ที่จะให้ทีมชาติต่างๆที่เข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัวหรือกักตัวด้วยระยะเวลาน้อยที่สุดนะครับ
และตอนนี้ก็พร้อมที่โฟกัสในเกมกับเชียงราย แต่ข่าวร้ายก็คือสรวิทย์พันทองแข้งตัวเก่งได้รับบาดเจ็บที่เอ็นหัวเข่าต้องพักยาวถึง หก เดือน
อีกทั้งเกมนี้ได้เล่นในบ้านน่าจะกลุ่มความได้เปรียบนะครับ
ส่วนนายปรัชมาลารัตน์ผู้จัดการทีมของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดกล่าวว่าตอนนี้ทีมยังมีโอกาสกับโควต้า เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก
สองพันยี่สิบสอง แม้โอกาสติด หนึ่งในสาม จะยากแต่ก็โฟกัสไปที่ฟุตบอล เอฟ เอ ครับ
ส่วนในเกมนี้ทีมมีผู้เล่นเจ็บแล้วก็ติดโทษแบนหลายคน
สถิติที่เคยพบกันนะครับสิงห์เชียงรายไม่เคยบุกมา
ส่วนโปรแกรมฟุตบอลไทยในวันนี้นะครับ
ที่น่าสนใจอื่นก็สิบแปดนาฬิกานะครับ